ท่านผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาโพสต์เรื่องราวไว้ในสังคมออนไล
ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่าโอ้โหมันเจอเรื่องที่พีคจริง
นั่งรถแท็กซี่นะครับจะกลับคอนโดก็เป็นเส้นทางแถวแยกรัชโยธิน

ต้องห่วงเลยช่วงนี้สร้างรถไฟฟ้าด้วย
ปรากฏว่าลุงคนขับรถแท็กซี่ฮะหลังจากนั่งไปสักยี่สิบนาทีเนี่ยแอร์ก็เย็นดีนะ
ปวดปัสสาวะแล้วมันยังติดไฟแดงอยู่
แกก็เลยฝากรถเอาไว้ บอกว่าเดี๋ยวฝากรถหน่อยนะไปหาที่ปัสสาวะหน่อย
ปรากฏว่าลุงเดินไปเดินมาหาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ยังหาที่ปัสสาวะไม่ได้ไฟเขียวครับ
เอาไงล่ะทีนี้พ่อหนุ่มคนนี้เลยต้องขึ้นไปขับรถเอง แล้วลุงแกก็วิ่งตามมา ค่ะ
จนขึ้นรถมาได้แล้วแกก็ต้องขับยาวไปเลยผู้โดยสารนะ ขับจนจนหาที่ให้ลุงปัสสาวะได้
แล้วก็ตะโกนเรียกกลายเป็นลุงคนขับแท็กซี่ต้องกระโดดขึ้นมานั่งบนรถกลายเป็นผู้โดยสาร
แล้วผู้โดยสารขับให้ขับไปหาห้องน้ำ
จนเจอร้านข้างทางแล้วก็พาเข้าห้องน้ำได้อะปัสสาวะนะเขายืนยันว่าปัสสาวะ
เขาก็บอกว่าโอ้โหก็ผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยอะทีแรกคิดว่าจะต้องพาลุงกลับคอนโดตัวเองแล้ว
เพื่อปัสสาวะนี่ฮะผู้ชายคนนี้ที่โพสต์เรื่องราวไว้ชื่อนายพักขพักสังขสุนทรนะครับ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขก็ไปเจอมาแล้วก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ
เอาไปฟังเขาหน่อยนะฮะ
แกก็เหมือนกับรถมันติดแกก็เลยกระโดดขึ้นมาครับผม

ผมก็บอกว่าเนี่ยลองหาดูไหมตรงไหนที่มันลงได้ก็เอาตรงนั้นเลย

ผมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมันมีร้านอาหารอยู่
เดี๋ยวลองแวะที่นั่นแกก็เหมือนกับไม่อยากไม่คุ้นเคย
บอกกลัวหาร้านไม่เจอผมก็เลยบอกไม่ลุงเชื่อผม
มันมีร้านอาหารต้องมีห้องน้ำก็เลยหักเข้าร้านอาหารไป
นั่นแหละครับแกก็กระโดดลงจากรถไปหาห้องน้ำ
แต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนี่ครั้งแรกครับ
เคยเจอแต่แบบหลงทางแล้วก็แบบเดี๋ยวผมขับให้อะไรอย่างนี้
แต่ไม่เคยเจอที่แบบจู่ๆทิ้งรถลงไปแล้วแบบเฮ้ยฝากไว้กับเราเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์เปิด โลกวันนี้ อืมก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะคนปวด ปัสสาวะนี่ก็เข้าใจอะรถติดอะมันไม่ไหวจริง อ่า ก็ ครับ อืมใช่ครับอ่าก็หาอะไรทิ้งไว้ในรถก็ยังดีฮะ เผื่อจะปล่อยได้บ้าง ๆค่ะ